พาไปดูลีลาอีกหนึ่งลีลาดีกว่า เป็นคลิปวิดีโอแก้เครียดค่ะคุณผู้ชม
หนุ่มคนนึงเนี่ยเขาเป็นแต่งมาสใบเกอร์
แต่ว่าท้ายคลิปไม่ธรรมดายังไม่เฉลยดีกว่าไปดูพร้อมกันค่ะ

คือ นี่ที่ไหนสาขาไหนช่วยช่วยบอก
นักงานอะ พนักงานหน้านิ่งมากทำไมไม่เดินเข้าไปซื้อเลยล่ะจ๊ะไม่ง่าย

น้อยค่ะ แต่ว่ามาดมาเต็มนะคะ หมวกกันน็อกมาอื้อหือต้องแบบตัวเอ่อเขาเรียก
ว่าอะไรนะ น่าจะเป็นบิ๊กไบค์ใหญ่ๆแน่นอน เออเออเออลักษณะดูแบบว่าดูดูท่าปิดแบบ
ลูกแม่อยู่ไหนคะ
นะคะ น่ารักดีก็เป็นความบันเทิงที่น้องๆ เขาก็ create กันละค่ะ
ซูมแพนกล้องออกมาก็เป็นนี่แหละรถเข็นอย่างที่เราเห็น
คนดูก็ฮาลั่นกันนะคะ ตอนนี้ยอดวิวคลิปนี้ สามแสน ครั้งแล้ว
ดีใจด้วยค่ะน้องได้ประสบความสำเร็จแล้ว
แต่ระวังทำของเขาพังนะเด็กอะดิฉันชอบเล่น

นั่งอยู่ในตามซูเปอร์ใช่ไหมพี่มิ้น อืม
ร้องขอขึ้นนั่งตลอดแล้วก็ไม่มีที่วางของก็แย่มากเลย
นะคะ แต่ว่าอันนี้ก็ออกมานอกซูเปอร์นี่

ไอเดียดีค่ะน้องเต็มที่ นะคะ